งานนี้เป็นการหารายได้ช่วยเหลือพี่เมฆวินัย
แล้วก็พี่เป้าปรปักค่ะ
ที่พลพักคนรักเมฆ
นำทีมโดยพี่หนุ่มคงกระพันธ์เสนาหอย

แล้วก็อีกกว่าสามสิบชีวิตศิลปินดังทั้งนั้นเลยนะคะ
จะขึ้นเวทีร่วมกันจัดคอนเสิร์ต

ยังต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาก่อนนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้เขาตลอดเลยค่ะ

ใครที่ อยากจะช่วยก็มาดูคอนเสิร์ตได้ครับ
เงินที่ได้มาก็เอามาใช้เป็นการรักษาที่โรงพยาบาลครับนะครับ
ขอบคุณน้ำใจของเพื่อนศิลปินทุก

ซึ่งเป็นผู้จัดการเขาให้เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ในเพจของพี่เมฆแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวไปเจอกันนะคะ